มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องคนหัวร้อนบนท้องถนนเหมือนกันนะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของรถกระบะคันหนึ่งขณะที่ขับขึ้นสะพานภูมิพลค่ะแล้วสิ่งที่ปรากฏออกมาก็คือเป็นภาพของรถบรรทุกเนี่ยนะคะปาดแซงเขาแล้วก็มาอยู่ด้านหน้าหลังจากนั้นเขาก็ปาดขึ้นไปแซงคืนเหมือนกันและช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะมีการเปิดกระจกโชว์อะไรบางอย่างแจกอ่าแจกนิ้วกลางให้คือภาพ
จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้รถสิบล้อเนี่ยนะคะรถคันนี้รถบรรทุกคันนี้ปาดหน้าเขาก่อนนะและหลังจากนั้นเขาก็ไปปาดกลับคืนแบบนี้แต่ว่าเรื่องมันไม่จบสิคะไปเจอกันอีก ที่ปั๊มน้ำมัน แล้วกลุ่มคนจากรถบรรทุกลงมาก่อเหตุทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายคนขับรถกระบะที่ปั๊ม อืม นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ดูคลิปคลิปนี้แล้วตรวจสอบทั้งฝั่งรถบรรทุกและฝั่งที่เป็น
กระบะนะคะ มาดูรถกระบะกันก่อนคนขับรถกระบะเขาบอกว่าเขาขับขึ้นสะพานนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นรถสิบล้อเปลี่ยนเลนแบบกระทันหันมาปาดหน้าเขา เขาเบรกเกือบจะไม่ทันเกือบชนแล้วเขาบอกเขาไม่อยากให้มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเกิดอารมณ์โมโหค่ะรถกระจกลง ตะโกนตะโกนด่ารถสิบล้อไปนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่ปั๊มเขาบอกว่าหลังจากไปเจอกันที่ปั๊มมีคนออกมา
จากรถสิบล้อสี่คนตอนแรกเนี่ยมาทะเลาะวิวาทกันก่อนเขาก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งระหว่างที่โทรแจ้งนั่นแหละมีผู้ชายวัยรุ่นเสื้อแดงเมื่อสักครู่นี้ สาวหมัดมาเลยค่ะ ทะลวงเข้ามาผ่านกระจกเข้ามาถูกที่ บริเวณ หน้าของเขา เนี่ยค่ะอ่า นี่นี่นี่นี่มาแล้ว
ตึ้ง เนี่ยโดนไปหนึ่งดอกแบบนี้เนี่ยนะคะเอาฟังเสียงคนขับรถกระบะค่ะ
ในสายที่คุยกับหนึ่งเก้าหนึ่งเขาบอกว่าเขาเขาอยากได้ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอ่ารถอะไรยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยช่วงจังหวะเขาถอยหลังรถพอดีผมก็เลยออกไปข้างหน้ารถพอดีเห็นทะเบียนรถ
ก็เลยแจ้งทะเบียนรถเข้าไปครับตามที่เจ้าที่ขอ เหมือนจะทำให้เขาไม่พอใจด้วยมั้งหรือว่าหรือว่าเขาคิดว่าเราไปปาดหน้าขวางเขาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็เลยลงมา ใช่ครับลงมารอบสองคราวนี้ก็คือใส่เลย ขณะที่ผมคุยโทรศัพท์อยู่กับเจ้าหน้าที่อยู่ เขาลงมาอีกรอบหนึ่ง
คนขับรถกระบะบอกว่ารถสิบล้อเปลี่ยนเลนกระทันหันแบบนี้ก่อน อ่าไม่เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ
เปลี่ยนมาเลยและเขาบอกว่ามันเกือบจะเกิดอุบัติเหตุเขาก็เลยเกิดอารมณ์โมโหขึ้นทีนี้เราต้องไปคุยกับคนขับรถบรรทุกบ้าง
เขาว่ายังไง คนขับรถบรรทุกเขาบอกว่ารถกระบะเป็นฝ่ายปาดหน้ารถเขาก่อน
เขาบอกแบบนี้นะอาจจะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงใดช่วงหนึ่งแต่เขายืนยันแบบนี้
เขาบอกว่ารถกระบะมาปาดหน้าเขาก่อนครับและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเจอที่ปั๊มน้ำมัน
เขาก็เลยลงมาถามว่าปาดหน้าทำไมมันอันตราย เหมือนรถบรรทุกไม่ทราบว่าตัวเองอะ
มาแบบนี้นะคะซึ่งมันตรงกันข้ามกับคนขับรถกระบะเหมือนกันนะ
ไม่ได้จะไปหาเรื่องเลยช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยตามคลิปเนี่ย
เขาจะลงไปถามว่าปาดหน้าทำไมมันอันตรายอ้าวฟังเสียงคนขับรถกระบะค่ะ
มันมีรถกระบะไม่รู้เขาวิ่งมาจากไหนใช่ไหมครับ วิ่งมาแล้วมาปาดหน้ารถหกล้อ ครับ
แล้วก็มาเบรกจะให้รถหกล้อชนเลี้ยวเข้าไปในปั๊มไงทีนี้รถหกล้อเขาเห็นไง
เขาเลยตามขับไปแล้วไปจอดในปั๊มเนี่ย แล้วก็ลงไปถามเขาว่าเป็นเพราะอะไร
ทำไมไปขวางหน้ารถเขาเด็กเด็กมันไม่ได้ทำอะไรครับ
ก็ลงไปถามเขาเฉยว่าทำไมต้องมาขับรถปาดหน้าเขาจะเกิดเขาชนขึ้นมามันลงทางด่วนสะพานภูมิพลด้วยครับ
เขาด่าไงด่า คนเสื้อแดง อันนี้เขาก็คนเสื้อแดงเขาก็ต่อยไปหมัดหนึ่ง ครับ
ที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เป็นฝั่งเจ้าของรถบรรทุก อ่า
มันข้อมูลเหมือนกัน มันข้อมูลมันต่างกัน มันต่างกันไปเลยเขาก็ยืนยันว่ารถกระบะเนี่ยอืม
มาพยายามเบรกหน้ารถเขาแล้วจะให้เขาชนเขา ก็กลัวเกิดอุบัติเหตุอืม
เจ้าของรถอาจจะไม่ได้เห็นคลิปนี้ก่อนไงว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร
แต่อย่างไรก็ตามนะคะคนขับรถกระบะเขาเอาคลิปจากกล้องหน้ารถเขาเนี่ย
ไปที่สพสำรงใต้นะคะไปแจ้งความเอาผิดกับคู่กรณีแล้วนะ
โดยวันจันนี้ตำรวจนัดทั้งคนขับรถกระบะแล้วเจ้าของรถบรรทุกมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
ทั้งสามเหตุการณ์ถ้าทุกคนคิดว่าไม่เป็นไร ให้เข้าไปเถอะไม่เป็นไรทุกอย่างมันก็จบแหละ

ท้องถนนแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ทุกรถทุกคันแทบจะมีกล้องติด ไว้ที่รถอยู่แล้ว

กลัว กลัวนะฮะ ใจเย็นกัน